ใช่แล้วค่ะเรื่องนี้นะคะหลายคนบอกว่าสะเทือนใจนะคะ

เพราะว่าสุนัขถูกฟันขาจากเพื่อนบ้าน
เพราะว่าสุนัขตัวนี้ไปกัดรองเท้าของเขานั่นเองนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับสุนัขที่ชื่อว่าโคล่า
หลังถูกคนข้างบ้านฟันขาหน้าขาดสองข้าง
เพราะว่าเจ้าโคล่าไปกัดรองเท้า
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้นะคะเล่าว่าบ้านที่พักอาศัยอยู่เป็นบ้านไม่มีรั้วกั้น
ซึ่งก่อนหน้านั้นเจ้าโคล่าเคยไปกัดรองเท้าแล้วก็หมวกกันน็อกของเพื่อนบ้าน
และเจ้าของก็ได้ชดใช้ค่าเสียหายไปแล้ว หนึ่งพัน บาท
แต่ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาคือสี่พฤษภาคมนะคะ
โคล่าก็ได้ไปกัดรองเท้าของเพื่อนบ้านอีกครั้ง
แต่กลับโดนเพื่อนบ้านฟันขาหน้าขาด
ซึ่งเพื่อนบ้านก็ยอมรับกับเจ้าของว่าได้ฟันเจ้าโคล่าจริง
แถมยังพูดข่มขู่ด้วยนะคะว่าถ้าหมามากัดอีกก็จะฟันอีก

สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่รักสุนัข
ก็มีการแชร์เรื่องนี้ไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ครั้งค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปนะคะ
โทรไปสอบถามคุณจอยเจ้าของเจ้าโคล่า
บอกว่าวันนี้ได้เดินทางไปที่สน สถานีตำรวจภูธร

ซึ่งคนที่ฟันเจ้าของโคล่าเนี่ยก็ยังอยู่ที่บ้านพักไม่ได้หนีไปไหน
ส่วนอาการของเจ้าโคล่าตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์
เครือข่ายประชาชนต่อต้านการค้าสุนัขข้ามชาติ
บอกว่าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมกับตำรวจ
โดยร้อยตำรวจเอกกิติพลพลเดชร้อยเวรเจ้าของคดี
ก็ได้มีการแจ้งความกับเพื่อนบ้านในข้อหาทารุณกรรมสัตว์
ตามมาตรา ยี่สิบ ของพรบป้องกันทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้า
พร้อมข้อหาทำให้เสียทรัพย์อีกด้วยค่ะ
ได้มาช่วยดูแลค่ารักษาพยาบาลของเจ้าโคล่า
แล้วก็ได้ย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ไอเวชแล้วด้วยค่ะ